ข่าวต่อไปผู้ชายคนนี้อยู่บางเลนมาร้องเรียนกับสื่อมวลชนบอก
คุณนักข่าวคุณนักข่าวเนี่ยนะอดีตเคยเป็นนะ
หุ้นส่วนเปิดร้านซ่อมรถกันแต่ปัจจุบันเป็นคู่อลิแล้ว
เนี่ยมันยกพวกมายิงผมที่บ้านเกือบตายอะ

ลงมา
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับวันเกิดเหตุคือสามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
หกโมงเย็นครับหกโมงเย็นสิบสี่นาทีน่ะน่ะในน็อตที่รัวอยู่น่ะ
ในน็อตคนยิงกับพวกนะครับขับรถอีซูซูมิวเอ็กซ์สีขาวนะครับ
แล้วก็รถกระบะมาจอดที่หน้าบ้านของผู้เสียหายแล้วก็เดินลงจากรถ
แล้วก็ตะโกนให้ผู้เสียหายออกมาอย่างที่คุณผู้ชมได้ยินไป
ควักปืนออกมากระหน่ำยิงนะครับยิงมองไปบนชั้นสองนะฮะห้านัด นะครับ
จากนั้นกลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งหมดก็นั่นรถจะเคลื่อนออกไปแล้วนะครับ
นอกจากนี้ทีมข่าวนะครับได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาอีกนะครับ
ช่วงก่อนเกิดเหตุตอนสี่โมงเย็นเก้านาทีนะครับ
วันเดียวกันนั่นแหละฮะ จะเห็นนางสาวป๊อปเป็นแฟนของคนยิงนะครับ
ขับอีซูซูมิวเอ็กสีขาวเข้ามาจอดที่หน้าบ้าน
แล้วก็เดินลงมาที่บ้านของผู้เสียหายกับพวกซึ่งจุดนี้กล้องวงจรปิด
กล้องวงจรปิดนะครับ คือไม่ได้ยินเสียงอะนะฮะ
นางสาวป๊อปเนี่ยแฟนของคนยิงเนี่ยมาถามหาคลิปที่ในน็อต
ไปมีอะไรกับผู้หญิงจากนั้นในอ้นในอ้นคือผู้เสียหายนะ
ก็บอกเอ้ยไม่มีหรอกไม่มีจากนั้นทั้งคู่มีปากเสียงกันครับ
นางสาวป๊อปขู่ว่ามึงอยู่ที่นี่ไม่ได้แน่ๆเอาล่ะเป็นเรื่องแล้ว
นะครับท่ามกลางครอบครัวของผู้เสียหายที่ยืนมองดูด้วยความกลัว

ไอ้ที่ไอ้รถมาข่มขู่อะยอม

อีโบไหนไหน
ไป
กูบ้ามึงไปมึงขับไป กูไม่ไปมึงมายุ่ง

โอ้โหสุดเสียงแบบนี้นี่โมโหกันสุดแหละ

มาวันที่ห้ามกราคม
พนักงานสอบสวนสพบางเลนจังหวัดนครปฐม
ลงพื้นที่จุดเกิดเหตุครับไปสอบปากคำครอบครัวของผู้เสียหาย
จากนั้น หกถึงเจ็ด มกราคมเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุหาแนววิถีกระสุน
แล้วก็เก็บวัตถุพยานหลักฐานต่างในที่เกิดเหตุนะครับ
จากนั้นนะครับกล้องวงจรปิดของวันที่ยี่สิบหกมกราคมนะ

เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบหกนาทีครับคุณผู้ชมฮะที่เห็นอยู่นี้นะ
จะเห็นนางสาวป๊อปนะครับมาที่บ้านผู้เสียหาย
มากับพ่อมากับแม่แล้วก็ลุง
มาพูดคุยเจรจากลายเกลี่ยกันนะฮะกับพ่อแม่ของผู้เสียหายนะครับ
เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งที่เกิดขึ้น
แล้วมีการพูดคุยกันเรื่องเงินค่าใช้จ่ายต่าง
ซึ่งในวันที่เข้ามาไก่เกลี่ยเนี่ยนางสาวป๊อปยกมือไหว้นะ
ยกมือไหว้แล้วก็พูดว่าขอโทษกับพ่อแม่ของผู้เสียหาย
ที่ทำให้เกิดความตกใจที่ด่าไปสุดเสียง
เมื่อวันก่อนก็คือวันที่สามนะฮะกับ ห้ามกราคมที่ผ่านมาครับอืม ค่ะ
วันนี้เราส่งคุณชมพู่ลงพื้นที่ไปเจอกับผู้เสียหายนะคะ
เขาก็เล่าบอกว่าเขาเนี่ยรู้จักกับมือยิงมาสี่ปีกว่าแล้ว
แต่เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึกได้ว่าคู่กรณีเนี่ย
ชอบมาวุ่นวายในเรื่องการทำงานจังเลย
คือตัวเขาเนี่ยเป็นช่างติดฟิล์มรถยนต์
อยู่ในอู่ซ่อมของคู่กรณีนี่แหละ
แต่วุ่นวายเหลือเกินเขาเลยรู้สึกไม่พอใจเลยบอกเอองั้นลาออกดีกว่า

จนกระทั่งยี่สิบสองธันวาคมค่ะ

คือเขาบอกว่าน็อตไปว่าร้ายเขาให้พ่อแม่เขาฟัง
เขาก็หงุดหงิดเขาก็ทนไม่ได้
บ่ายวันที่สามมกราคมก็เลยแชทเฟซบุ๊กไปหาป๊อป

เนี่ยคนใส่แว่นดำเมื่อกี้เนี่ยคนนี้คือน็อต

เขาก็เลยแชทเฟซบุ๊คหาป๊อปบอกป๊อปเรียกน็อตมาเคลียร์หน่อยดิ
ทำไมอยู่เอาเขาไปว่าให้พ่อแม่เขาฟังแบบนี้มันไม่โอเค

มากันทั้งหมดสามคนคือป๊อป นิวแล้วก็เป้
ตะโกนโวยวายตามที่เห็นในคลิปเมื่อสักครู่นี้นะคะ

เป้เนี่ยถือปืนจ่อหัวไว้ตลอดเวลา
นิวเนี่ยถือขวดโซดายืนคุมเชิง
โวยวายเสร็จปุ๊บสามคนออกจากบ้านไป
ทิ้งท้ายแค่ว่าเดี๋ยวมาใหม่
พอออกไปเสร็จผู้เสียหายก็เอ้ามันไม่จบไง
ผู้เสียหายทักแชทไปหาป๊อปอีก

จนกระทั่งหกโมงเย็นคราวนี้แหละค่ะได้เคลียร์สมใจแน่
เพราะมากันทั้งหมดรถสองคันเจ็ดคน
ป๊อปนิวเป้คือสามคนแรกที่มารอบแรก
แต่ที่เติมมาเนี่ยมีวุฒิมีเต้ยมีน็อตแล้วก็มีจี๊ดด้วย
ลงมาเสร็จปุ๊บตะโกนได้เลยน็อตลงมาเคลียร์ดิ

เขาบอกว่ามีกะน็อตอะยิงสวนขึ้นมาห้านัดเลย
ไอ้ที่ว่าส่องปืนไปชั้นสองอะนะ
ใช่พอชะโงกหน้ามาเนี่ยจังหวะนี้
น็อตยิงสวนขึ้นไปเลยห้านัด
ผู้เสียหายบอกโอ้โหอีกนิดเดียวเข้าหัวผมแล้ว

แต่ว่าที่กังวลคือมันไม่คืบหน้าเลย
น็อตเนี่ยน็อตเนี่ยมาที่บ้านนะ

ติดผู้หญิงติดเหล้าติดยาพูดให้พ่อแม่ผมฟัง ทั้งที่มันไม่ใช่เรื่องจริง

ผมก็เลยพูดว่าเนี่ยทีไอ้น็อตอะ มันมีผู้หญิงอะพี่

ยังไม่เคยพูดให้ให้ป๊อปฟังเลย

เราต้องเอามาพูดให้พ่อแม่พี่ฟังทำไม
แล้วป๊อปมันก็โวยวายว่าไหนไหนมีหลักฐานไหม

มันเคยเอาเครื่องผมเนี่ยแชทหาผู้หญิง
แล้วทีนี้ก็ป๊อปก็มา จะ

เคลียร์กันจบไหมรอบแรก ก็

ว่า ให้มาเคลียร์ให้มาคุยกัน

ทีนี้ผมผมก็มองดู

นะ ผมลำบากทุกวันนี้ การงานผมก็คือสะดุดหมดทุกอย่าง
คือกังวลใจหนึ่งเลยคนที่ก่อเหตุเป็น มีเส้นสายมีอิทธิพล
ต่างผมที่ไม่มีอะไรเลย เบื้องต้นเขายังบอกกับคุณชมพู่ด้วยนะคะ
วันเกิดเหตุเนี่ยรอดตายมาได้เพราะหนึ่งน็อตยิงไม่แม่น
แต่ถ้าความเชื่อส่วนตัวเขานะ พระหลวงพ่อโตกรุบางกระทิงที่วัดบางกระทิงนี่แหละ
ห้อยคอไว้บนนั้นก็เลยรอดตายมาหุดหวิด
เขาว่าอย่างนั้นนะคะ ฮะ ทีมข่าวของเราไปต่อ
แล้วก็เป็นร้านที่ติดฟิล์มกระจกนี่นี่ร้านนี้ร้านนี้นะฮะ
ตั้งอยู่ในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในพื้นที่ไซน้อยนนทบุรีครับ
พอไปถึงเนี่ยอ้าวไม่มีใครอยู่ร้านเลยแต่ร้านเปิดนะแต่ร้านเปิด
ไปที่บ้านของนายน็อตนะครับที่ผู้เสียหายบอกว่าเนี่ยเป็นคนยิง
น็อตเนี่ยเป็นคนยิงอยู่ที่ตะบนบางภาษีอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม
พบว่าบ้านปิดประตูรั้วเหล็กปิดเงียบไม่มีคนอยู่ในบ้านครับ
คุณชมพู่สลันพัฒน์ทำยังไงล่ะนะฮะไปถึงแล้วไม่เจอใครโทรศัพท์ครับ
โทรศัพท์สอบถามไปยังนายน็อตได้ความบอกว่า วันนี้เขาไปซื้อของไม่ได้เข้าร้าน
ส่วนเหตุการณ์นู่นเมื่อสามมกราคมวันเกิดเหตุเนี่ย
เขากับเพื่อนไปที่บ้านอ้นผู้เสียหายจริงจะเข้าไปคุยกันไปเคลียร์กันปัญหากัน
แต่เนื่องจากมีความขัดแย้งในวงเล่าก็เลยเข้าไปเคลียร์ใจกัน
ยืนยันว่าไม่ได้ยิง ไม่ได้ลั่นไกยิงใครเลยนะฮะเดี๋ยวจะให้การกับตำรวจอีกครั้งหนึ่งครับ
แต่มันมีภาพวงจรปิดออกมาเหมือนเรา เอ๊ะ เหมือนยกพวกไปแล้วในวงจรปิดมันมีเราถือปืนด้วยอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอที่โรงพักดีกว่าพี่อย่างนี้ดีกว่าบอกผู้เสียหาย อ่าจะได้จบที่โรงพักทีเดียวว่าผมผมไม่ได้ว่าจะหนีไปไหนอะไรยังไงครับ เอาฟังน็อตไปแล้วฟังเต้ยบ้าง เต้ยเนี่ยเป็นเพื่อนผู้ก่อเหตุนะครับ ค่ะ
เล่าบอกว่าวันนั้นไม่ได้เข้าไปที่บ้านของผู้เสียหายนะยืนยันว่าไม่มีส่วนร่วมไม่เกี่ยวข้อง
กับเหตุที่ยิงบ้านของในอ้นเนี่ยวันดังกล่าวเนี่ยนะฮะเขาไปหาหมอ
นี่มีใบรับรองแพทย์ให้ดูด้วยนะ ยอมรับรู้สึกงงและตกใจ ว่าไปก่อเหตุตอนไหน
แล้วทำไมมีชื่อเขาเนี่ยที่ตำรวจเรียกไปให้ปากคำด้วยอะ
แล้วในกล้องวงจรปิดในอะไรมันก็ไม่มีผม แต่เขาบอกมันมีชื่อผมในหมายเรียก เรายืนยันนะว่าเราไม่ได้ไป ผมยืนยันเลยว่าผมไม่ได้ไปผม
ตอนที่มีหมายเรียกกันแล้วอะที่มีส่งคลิปมาอะไรมาให้ดูกันอะ
ถ้าอย่างนั้นมาดูแชทการสนทนาไลน์กันบ้างทีมข่าว
ได้ภาพมานะครับเป็นการสนทนาไลน์ของผู้เสียหายกับในเต้ย
เพื่อนผู้ก่อเหตุนะครับคือมันอ่านได้ในธรรมนองที่ว่า
ผู้เสียหายต่อว่าในเต้ยว่าจะก่อเหตุงัดบ้าน
ก่อนที่ในเต้ยเนี่ยจะบอกกับผู้เสียหายว่าผมทำอะไรให้พี่
ขอบคุณที่ทำกับผมแบบนี้คำว่าพี่น้องในวันนั้น
แต่กลับทำกันแบบนี้ถ้ามีความสุขกับสิ่งที่ทำ
ก็ขอให้มีความสุขมากนี่ข้อความที่เขาคุยกัน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีครับพบว่าคู่กรณีทั้งสองฝ่าย
คือทั้งคนยิงและผู้เสียหายรวมถึงครอบครัวของผู้เสียหายเนี่ย
จริงรู้จักสนิทสนมกันมานานครับแต่ก็มีขุ่นมีเคืองใจกันแหละ
เมื่อไม่กี่ไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเห็นได้จากความเคลื่อนไหว
เฟซบุ๊คของผู้เสียหายวันที่สี่ธันวาคมย้อนไปนะครับ
ซึ่งเป็นการกินข้าวฉลองวันเกิดของผู้เสียหายแล้วมีครอบครัวของผู้เสียหาย
มีพ่อแม่แล้วก็มีผู้ก่อเหตุนะก็คือในน็อตเนี่ยนะกับนางสาวป๊อปเนี่ยไปร่วมกินวันเกิดผู้เสียหายที่ถูกยิงด้วยเนี่ยครับรูปวันงาน
ขณะที่ความเคลื่อนไหวบนเฟซบุ๊คส่วนตัวของนายน็อตผู้ก่อเหตุนะครับ
ซึ่งเป็นคนยิงเนี่ยตามที่ปรากฏในคลิปวงจรปิด
เช้าของวันนี้นะครับผู้ก่อเหตุโพสต์ภาพอาหารบนโต๊ะ
ระบุข้อความว่าเช้านี้ฝีมือเมียนี่นะครับ
ขณะเดียวกันครับล่าสุดนะครับผู้ก่อเหตุโพสต์เฟซบุ๊ก
เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีของวันนี้
เป็นภาพรถกระบะสีขาวของเขานั่นแหละจอดอยู่ที่ปั๊มน้ำมันนะฮะ
ซึ่งเป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดที่พบว่าวันนี้นะครับ
คนที่ก่อเหตุไม่ได้อยู่นครปฐมแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ทีมข่าวเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะ
ก็คือบ้านของผู้เสียหายที่บางเลนจังหวัดนครปฐมค่ะ
ไปตรวจดูเขาบอกเขาไม่ได้ยิงใช่ไหมน็อตอะ
แต่ภาพกล้องวงจรปิดมันลักษณะเห็นเหมือนเขาถืออะไร

พอไปดูที่บ้านเนี่ยค่ะมีรอยตรงคานบ้านเนี่ย
เป็นรูกลมแบบนี้ที่ลูกกรงบันไดกระจกบานเกล็ด
ก็มีร่องรอยเป็นรูรูแบบนี้กระจกก็แตก
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันโดนอะไรแต่ตำรวจเขาบอกว่า
มันน่าจะเป็นรอยกระสุนปืนนะ
ส่วนจุดเกิดเหตุที่โดนตะโกนโวยวาย
แล้วก็ถือปืนจ่อเนี่ยเป็นจุดม้าหินอ่อนหลังบ้าน
ทีมข่าวได้คุยกับพ่อของผู้เสียหายนะคะพ่อบอกว่าโอ้โห
ผู้ก่อเหตุก็ยังไม่รู้อยู่ไหนใช่ไหม แล้วจะอยู่กันยังไงบ้านหลังนี้นี่ทุกคนไม่มีใครอยู่บ้านเลยนะย้ายไปนอนที่อื่นกันหมดอะไหนๆชมพู่มาก็ดีละขอฝากผ่านไทยรัฐนิวโชว์เลยได้ไหม ผมขอขายบ้าน พ่อบอกพ่อขอขายบ้านหลังนี้ครับ